เกิดเหตุน้ำท่วมขึ้นมาสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่อง
ของเด็กที่อาจจะไปอยู่ใกล้กับน้ำแล้วก็พลัดตกได้ นะ ค่ะ
ช่วงเย็นเมื่อวานมีเด็กหญิงคนนึงเขาไปถ่ายรูปแถวฝ่าย
ซึ่งน้ำก็ค่อนข้างจะไหลเชี่ยวแล้วก็แรง
ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี

ทีมกู้ภัยต้องระดมนักประดาน้ำเร่งการค้นหา
ซึ่งคุณบินเองก็อยู่ในพื้นที่ก็เลยตามไปสมทบในการค้นหาด้วยนะครับ
ที่เกิดเหตุนั้นเป็นฝ่ายน้ำล้นบ้านโนนเกษม

ในพื้นที่ตำบลท่าลาศอำเภอวรินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ชาวบ้านนับร้อยคนไปยืนดูเหตุการณ์ด้วยความตื่นตกใจ
หลังเด็กหญิงรัชดาดายานหรือว่าน้องนุ่มนิ่มอายุสิบห้าปี
ตกลงไปจากริมฝ่ายเพราะว่าไปยืนถ่ายรูปเซลฟี่อยู่นะครับ
นักประดาน้ำจากมูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถาน
ระดมกำลังดำน้ำลงไปเร่งค้นหา
รวมทั้งกู้ภัยจากร่วมกับตันยูด้วย
นำทีมโดยคุณบินบรรลือฤทธิ์ส่งทีมนักประดาน้ำไปร่วมในการค้นหาด้วย
บริเวณจุดสุดท้ายที่พบน้องนั่นเองนะครับ
ปรากฏว่านะฮะทีมดำน้ำดำไปสักพักหนึ่งเนี่ย
ต้องกลับขึ้นมาเพราะว่าโอ้โหใต้น้ำมันมีแต่ก่อย่าเต็มไปหมดเลยฮะ
ก่อย่าขนาดใหญ่ขวางอยู่รวมทั้งมีเบ็ดราวที่ชาวบ้านเขาวาง
เบ็ดตักปลาเอาไว้เนี่ยฮะจำนวนมาก
อีกทั้งยังมีถังออกซิเจนอากาศก็เริ่มหมดนะฮะ
แล้วก็กระแสน้ำก็แรงมากทำให้เสี่ยงต่อชีวิตมากเลย
สุดท้ายต้องยุติการค้นหาไว้ก่อนแล้วขึ้นมาวางแผนใหม่นะครับ
ตรายปุ๊บอย่าอย่าไปฝืนอย่างน้อยเนี่ยเราเราคิดว่าไม่วันนี้พรุ่งนี้เราก็สามารถจะช่วยน้องได้แต่ถ้าวันนี้เราไปฝืนเราไปทำเนี่ยแล้วชีวิตเราจบมันไม่

ลงมาอีกประมาณสักห้าหกคนนะครับที่มาช่วยกัน
แล้วก็ทีมของ ในพื้นที่ก็ช่วยกันใช้ใช้นักประดาน้ำ
ประมาณสักสิบกว่าคนเนี่ยคือลุยเดินหน้าดำดำหน้า

ทีนี้ก็เลยต้องไปสอบถามทางด้านของคุณพ่อของน้องนุ่มนิ่ม

น้องเนี่ยบอกกับพ่อว่าเดี๋ยวหนูจะไปทำรายงานกับเพื่อนนะ
แต่ไม่คิดว่าน้องจะมาไกลขนาดนี้
มาทราบข่าวว่าอ้าวน้องกับเพื่อนอีกสองคนไปถ่ายรูปที่ฝ่าย
แล้วก็พัดตกลงไปหายไปกับน้ำแบบนี้แหละครับ
ความหวังตอนนี้พ่อบอกว่ารอรอให้กู้ภัยเจอร่างของน้องให้กลับบ้าน
แล้วก็วันนี้เริ่มค้นหากันใหม่
เบื้องต้นก็คาดการณ์ว่าไม่เกินเที่ยง
ก็คือจริงแล้วมันเกินเที่ยงมาแล้วนะฮะ
ใช่คือเราก็อยากถามไงว่าความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างเจอน้องหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่ได้มีรายงานว่าการค้นหาเป็นอย่างไร
แล้วก็ยังไม่มีรายงานว่าเจอตัวน้องหรือยัง
ถ้ามีความคืบหน้าจะมีการอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ